คุณผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปีค่ะไปขอไอ้ไข่ที่วัดแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
สุดท้ายสมหวังทั้งเรื่องงานเรื่องเงินทุกเรื่อง
ต้องกลับไปแก้บนแบบนี้ค่ะเขาถูกลอตเตอรี่สิบห้าใบ
รางวัลเลขท้ายสองตัวห้าเก้างวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้า
คิดเป็นเงินเนี่ยได้เหนาะมาสามหมื่นแต่ใจบุญมากใจใหญ่ด้วย
เพราะผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าคุณกิตติมหาบุญอายุสี่สิบปีเนี่ย
เขาเอาเงินรางวัลที่ถูกสามหมื่นเนี่ยแบ่งไปเลยหนึ่งหมื่น
ถวายกับวัดแปลงยาวคุณวัดคลองสองที่แปลงยาว
เพื่อนำเงินจำนวนนี้ไปปฏิสังขรกำแพงโบสถ์
แล้วก็สร้างซุ้มประตูวัดอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
คุณกิติเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้มาร่วมงานศพแม่ของเพื่อน
อำเภอแปลงยาวฉะเชิงเศร้าแล้วเพื่อนก็บอกว่า
เธอมีรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดคลองสองนะ
เขาก็เลยตัดสินใจมาไหว้ขอพรทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงิน
แล้วไปจุดทูปปรากฏว่าเลขก้านทูบมันแปดห้า
หาซื้อลอตเตอรี่แปดห้าเก้าไม่มีมีแต่เลขท้ายห้าเก้า
ก็โดนไปสิคะเลขท้ายสองตัวห้าเก้าสิบห้าใบเหนาะ
แล้วไม่พอนะพอกลับไปก็ยังได้ข่าวดีด้วย
เพราะได้เลื่อนตำแหน่งจากคนขับรถพ่วงสิบแปดล้อของบริษัท
ไปเป็นหัวหน้ารอปภไปเป็นหัวหน้ารอปภ.
ได้ทั้งเงินได้ทั้งงานสมหวังสิครับ
ก็ต้องกลับมาแก้บนแบบนี้นะคะ ยินดีด้วยครับ
แบบนี้นะฮะประทัดต้องมาก๊อฟวันหลังไม่ได้
เจอสามตัวสองตัวก็ต้องเอานะ โอเคเราจะไม่เลือกเราจะไม่